ค่ะช่วงเย็นเมื่อวานค่ะตำรวจสภบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าไปพบศพผู้ชายคนนึง
เสียชีวิตอยู่ค่ะลอยอยู่ในคลองกัญญาริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่สิบ
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการตรงนี้ค่ะ
ก็ไปตรวจสอบนะคะทั้งตำรวจทั้งแพทย์เวรโรงพยาบาลบางพลี
ทั้งกู้ภัยป่อเต็กตึง ตรงนี้ก็จะมีย่าขึ้นปกคลุมเยอะนะคะ
ศพนี้เป็นศพของผู้ชายชาวเอเชียนี่แหละค่ะ
อายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี สภาพศพขึ้นอืดแล้วนะคะไม่ใส่เสื้อ
ใส่กางเกงยีนรีวายขายาวมีเข็มขัดหนังสีดำ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ
จากการตรวจสอบค่ะมีแผลจากการถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดแทะ
ที่หน้าอกและที่แขนและที่แขนข้างซ้าย
ตรงนี้เป็นจุดสังเกตของศพนี้ มีรอยสักนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวย่อของอะไรตำรวจก็ให้ทางเจ้าหน้าที่
มูลนิธิป่อเต็กตึงส่งศพของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลรามาจักรีนรึบดินบางพลีนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่คุ้นเลยอะค่ะก็ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน